รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญก็มาถึงนะครับที่ครอบครัวของคุณโฉม
จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะสามารถคว้ากลับไปใช้หนี้ไปต่อชีวิต
คนในครอบครัวได้หรือไม่เป็นกำลังใจกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณนายได้ดูข้อมูลอะไรมาบ้างไหม

ถูกแค่คนละข้อละข้อหนึ่งล้านบาทนะโฉม
ใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่นะครับ
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะฮะ

รู้สึกยังไงบ้างที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ตื่นเต้นไง ตั้งใจนะคำถามทั้งหมดเนี่ยมันจะมีด้วยกันห้าเรื่องสมาธิดีๆวางเรื่องดีๆ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ จ้ะ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องที่สองมะเขือเปราะ
เรื่องที่สามสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สี่ความรู้ทั่วไปป๓
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี
ข้อสองค่ะมะเขือเปราะค่ะ
เรื่องมะเขือเปราะครับ
มั่นใจที่จะตอบเรื่องมะเขือเปราะ

แต่นี่เวลาที่เราขายขายแต่มะเขือเปราะอย่างเดียวไหม

เป็นถุงใหญ่หรือว่าเป็นกิโลหรือว่าเป็น ขีดเป็นยังไง ขายเป็นกิโล มะเขือเปราะกิโลละเท่าไหร่ แล้วยังบวบล่ะฮะบวบเนี่ยขายโลเท่าไหร่ เหมือนกัน เรารับไปเนี่ยเราไม่ได้แบ่งเป็นถุงไว้เลยถูกไหม เราก็เป็นกองไว้ ขายเป็น กิโลค่ะเป็นกิโลค่ะ ค่ะ โลละยี่สิบค่ะ โลละยี่สิบเหมือนกันค่ะ ค่ะ จ้ะ
ก่อนเวลาที่ลูกค้ามาเขาก็จะมาเลือก
แล้วก็ชั่งกิโลขาย จ้ะ ตรงหน้างานตรงนั้นเลย จ้ะ ใช่ไหม จ้ะ เอาละเรื่องมะเขือเปราะนะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีหนังยางให้มีกิโลชั่งให้

อยากได้ค่ะ

ทำได้ไหมเอา ใส่ถุงหนูจะทำอะไรหนูจะทำอะไรช่วยแม่ทำอะไร ได้

ช่วยมัดอย่างเดียวใช่ไหมลูก แม่จะเป็นคนใส่ถุงแล้วก็ช่างกิโล พอครบหนึ่งกิโลปั๊บหนูก็มัดหนังยางเลย นะครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ นำมะเขือเปราะและบวบบรรจุใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโล อย่างละหกถุงเท่ากับทั้งหมดสิบสองถุงภายในเวลา สามนาทีครับ
โอ้โห
ทำได้นะ นี่คืออาชีพของเรา ค่ะ ทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถช่วยแม่นะลูกนะ ขอให้โชคดีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ยัง

ไม่

แข่งกับเวลากลัวจะทำไม่ได้
น้ำฝนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลูกขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องสมาชิกในครอบครัว
เรื่องความรู้ทั่วไปปสาม

ทำไมเลือกเรื่องความรู้ทั่วไปปสามให้ลูกครับ
ลูกขยันอ่านหนังสืออยู่

ก็เลยเลือกเรื่องนี้คิดว่าน่าจะตอบได้นะ
ไม่รู้ว่าจะตรงกับใจน้องน้ำฝนหรือไม่นะครับ

ขอเชิญน้องน้ำฝนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่เขาเลือกตรงกับที่ใจเขาเลือกเอาไว้

ห้องเดียวเพราะว่าบางโรงเรียนลูกมันจะมีสามทับหนึ่ง สามทับสอง
เออเด็กเขาคิดนานเลยถามอะไรอะ

น้อยมากเลยนะชั้นป๓เนี่ยนะ

ฝนที่โรงเรียนสอนวิชาพุทธ

คุณแม่กับคุณยายพาเราไปวัดบ่อยไหมลูก

เวลาเจอพระสงฆ์แล้วหนูทำยังไงลูก

คำถามของเราเนี่ยเกี่ยวกับพระสงฆ์
เอามาจากบทเรียนวิชาพุทธศาสนาปสามนี่แหละครับ
สมาธิดีนะน้ำฝนนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่พักอาศัยของพระสงฆ์ในวัด เรียกว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งโบสถ์
ตัวเลือกที่สองกุฏิ

หนูเคยไปวัดกับย่าบ่อยค่ะหนูเลย

ตัวเลือกที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองกุฏิครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

หนูจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพ่อลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องสมาชิกในครอบครัว

ทำไมเลือกกาญจนบุรีให้กับพ่อครับ

ขอเชิญพี่นายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นายรู้ไหมว่าสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดมีที่ไหนบ้างของเมืองกาลเยอะแยะมากมายเลย

เคยเห็นสถานที่นี้ไหมครับ

สถานที่นี้เขาเรียกว่าประตูเมืองกาญจนบุรีดูที่ประตูนี้ไม่ดีนะมีรูปภาพไว้นะ

คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พศที่เขียนอยู่บนประตูเมืองกาญจนบุรีคือพศใดตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่
ตัวเลือกที่สองพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวเลือกที่สามพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกและตัวเลือกที่สี่พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เคยผ่านครับแต่ไม่ค่อยได้สังเกตเลยเดาเอาครับ
พร้อมเลยใช่ไหมครับ ตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองครับพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
มันน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ขอให้โชคดีนะคุณนาย
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณยายทวดขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่อง สมาชิกในครอบครัวและเรื่องไทยรัฐทีวี

ทำไมมั่นใจเลือกสมาชิกในครอบครัวให้กับคุณย่าทวด
ภรรยาเขาอยู่กับครอบครัวประจำครับ

เดี๋ยวย่าบ้างยายบ้างคุณผู้ชมอย่าสับสนนะฮะ
ผมก็เรียกไปตามคนทางบ้านเหมือนกัน
ขอเชิญคุณยายทวดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทวดเรื่องสมาชิกในครอบครัว
บ้านเราอยู่กันกี่คนนะครับยาย
มีอยู่สี่คนห้าคนคนที่เพิ่มมาอยู่นี่ค่ะ

มี ชมชาย

น้องเฟสแล้วก็วินัย

แต่ตอนนี้คนเราเนี่ยเกิดมาทุกครอบครัวจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวกันมาล่ะ

โอ้โหสี่ครั้งห้าครั้งแล้ว

ครั้งห้าครั้งทำไมทำเยอะจังอะ

เก็บบัตรน้ำป้นใบก็เพิ่งให้กับแม่เขาวันนี้

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขตัวสุดท้ายบนบัตรประจำตัวประชาชนของน้ำฝน คือเลขอะไร

สี่ตัวเลือกที่สองห้าตัวเลือกที่สามหกตัวเลือกที่สี่เจ็ด
สังเกตว่าเป็นเลขอะไร ขอให้มันถูกกับจ้าอย่างเงี้ย ตัวเลือกที่

ตอนนี้มีเสียงหันกันคุยกันแล้วนะครับของสมาชิกภาย
ในบ้านขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องคุณผู้ชมครับ
เรามาเอาใจช่วยกันนะครับว่าครอบครัวของคุณโฉมนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
จะมีเงินกลับไปใช้หนี้อย่างที่เขาตั้งใจหรือไม่อีกสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
มะเขือเปราะและบวบบรรจุใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมอย่างละหกถุงรวมแล้วคือสิบสองถุง
ภายในเวลาสามนาทีได้หรือไม่ได้ครับ